เนี่ยกำลังจะจบแล้วตอนนี้อยู่ปีสี่

กฎหมายไม่มีใครเกินลุงผม

โอ้โห จริง ๆนี่ขนาดขับรถชนหมา เป็นไง แล้วว่าความเป็นไง

นี่เรื่องจริง

มันอยู่ไหนเนี่ยไอหมาตัวเนี้ย เขามี

เอองั้นพักเรื่องหมาไว้ก่อนนะกินผัก เฮ้ยเดี๋ยว
พูดถึงเออไอ้

ว่าความงี้พี่รู้เรื่องเรื่องเรื่องคดีความไหม

หน้าตาเขามีรอยหยักไงเขาฉลาด

คือเรื่องถ้าหนูช่วยได้พี่ช่วยพี่นิดนึง
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยบ้านเนี่ยมันติดกัน

รั้วมันติดกันมีรั้วกั้นกลาง

เขาปลูกมะม่วงบ้านเขาทีนี้กิ่งมันดกไง

ทรัพย์ที่ปลูกในที่ดินของแปลงใดนะ

กฎหมายเนี่ยเขาให้สันนิษฐานว่าเป็น

คนละ ตำรากับ ผมเออเรียนคนละตำรากับพี่ พี่ น้องยังไม่จบงานน้องยังไม่จบด้วย เออ นี่อย่า บอกอย่าบอกว่าคุณเก่งกว่าคุณเดือนดาวนี่คุณดึงดาวใช่ไหม ใช่ไหมฮะ ร้านไหนผิดเปิดรู้เหรอผมเรียนกฎหมายผมสามารถ
ว่าความได้ อย่างมะม่วง ต้นอยู่ใน ต้น อยู่ใน รั้วบ้านเขา อืม ยื่นไปบ้าน ครับ โคนต้น โคนต้นอยู่บ้านใช่ครับ
กิ่งมันย้อยมาทางรั้วบ้านคุณ มันย้อยบ้านผมผมกินเลย
คุณสามารถเด็ดกินให้หมดทั้งกิ่งได้เลย
แล้ว กิ่งมะม่วงที่ย้อยมาในบ้านคุณ

อันนั้นเป็นสิทธิของคุณโดยชอบธรรม อ๋อ เฮ้ย ความรู้

อะไรก็แล้วแต่ที่ย้อยมาบ้านเรา

ถ้ารู้เร็วกว่านี้สบายแล้ว เอ้า ก็เมียพี่ต สบายเรื่องอะไร
ดิ ก็ใช่ไงเมียพี่ ตีนี่ ซักผ้าอยู่บ้านพี่ก็บ้านเราติดกันไง เออ เออ
แต่ย้อนมาบ้านผม โอ้ย อ๋อ พี่น่าล่ะเอ๊ะทำไมดึกดื่นมันไม่นอนเอาถึงโง่อยู่บ้านบอล เฮ้ยพี่ทำอะไรอ๋อซักผ้าซักผ้า กลับมาที่คำถามข้อแรกเนี่ยอะไรบ้างคะพี่บอล ค่ะนี่คือฟักเขียวครับฟักเขียวต้มจืดฟักเขียวที่
เราเคยทานกันทั่วไปตามกองถ่าย
ฟักเขียวเนี่ยจะราคาถูก ครับผม พี่บอกเลยอันนี้ถูกเพราะว่าตามกองถ่ายชอบใช้ นี่คือฟักเขียว
ชอบใช้เพราะราคาถูก
ของนาคอมล่ะคะ ค่ะ ผักกาดขาว ผัดกับอะไรก็อร่อยต้มจืดก็อร่อย ที่สุดราคาถูกที่สุด ค่ะ
ของน้าเบิร์ดล่ะคะ มาระ มาระนี่บอกได้เลยเพราะมันขมมันจึงต้องถูกถูกที่สุด
แต่ว่าหวานเป็นลมขมเป็นยานะ ราคาถูกมาก อันนี้ถูก
อันมาละถูกกว่า มาละถูกกว่า ผม อันนี้อันนี้อันนี้ ผักกาดขาว

สาวสวยผิวดีก็ต้องทานผักและผลไม้แน่นอนเลย
คุณเดือนดาวเคยซื้อของพวกนี้บ้างไหมคะ
ก็คุณแม่ชอบซื้อให้ทานเป็นประจำ
แต่หนูคิดว่าอันเนี้ยน่าจะตัดออกไปก่อน
เพราะว่าเขาบอกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยา
อ้าวไม่ใช่หวานเป็นลมไอ้ขมพาไปโรงพยาบาลอะไรอย่างงี้ไม่ใช่

แล้วฟักเขียวกับผักกาดขาว
คือผักกาดขาวเนี่ยทานเป็นประจำอยู่แล้
อันนี้เป็นหัว นะเป็นลูก่ เป็นลูกราคาตามนี้เลย ใช
คิดว่าถ้าดูจากภายนอกคือจะกะจะสายตานะคะ

ถ้าตอบเลยค่ะเป๊กจะเฉลยที่อันแรกเลยค่ะ

ฟักเขียวหนึ่งลูกราคาอยู่ที่
เท่าไหร่ ยี่สิบห้า

และเป๊กจะเฉลยที่ผักกาดขาวค่ะ
ที่คุณเดือนดาวไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่
หัวละเท่าไหร่ ขอให้แพงกว่า

มะละนี่ค่ะราคาต้องแพงกว่ายี่สิบห้าค่ะ
คุณเดือนดาวถึงจะผ่านข้อแรกไปได้
และมะระที่คุณเดือนดาวไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่
แพงกว่าแพงกว่า

ฟักเขียวเป็นผักที่ราคาถูกที่สุด

ตอนนี้รับแล้ว สองพัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

โอ้ อ่า
มามา มาจ้า นี่

และนี่คือน้ำสลัดนะฮะห้าร้อยกรัม ค่ะ

เฮ้ย นี่คือน้ำ
น้ำจิ้ม น้ำตัวอะไร

เฮ้ย

นี่คือน้ำจิ้มสุกี้ ห้าร้อย กรัม

อันนี้คือซอสหมักเนื้อนะ
สูตรพริกไทยดำครับผม

ผลิตภัณฑ์จากเพียวฟู้ดทั้งสามแบบนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ แป๊บแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งนะ ผมอยาก อะไรฮะ
เห็นทนายเต้นอะ เออ ไม่รู้ว่าอาชีพทนายนี่เต้นได้ไหมคะ ดนตรีมาขอดูหน่อยครับ คุณเดือนดา

มน่ารักขนาดนี้ผมนี่อยากจะมีคดีความ

ให้คุณมาว่าความให้จริงๆอ้าวว่าแต่ว่าโจทย์ข้อนี้ของคุณเดือนดาวจะผ่
ไปได้หรือไม่หนุ่มๆมาเอาใจช่วยกันต่อช่วงหน้าครับ